ตอนนี้นะครับในพื้นที่นครศรีธรรมราชเป็นหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่มครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะด้านภัยพิบัตินั้นก็เร่งให้ความรู้กับประชาชนเพื่อเตรียมพร้อมรับมือ
ติดตามจากรายงานโดยคุณยุธยาตุ้มมีครับ
นครศรีธรรมราชมีพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมดินโคลนถล่ม เก้าร้อยสามสิบห้า หมู่บ้าน หนึ่งร้อยหกสิบ ตำบล
ครอบคลุมทั้งจังหวัดคือ ยี่สิบสาม อำเภอ
มากสุดที่อำเภอพิปูนและนพิตำ
ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่เสี่ยง
เกิดอุทธกภัยดินโครนถล่มมากที่สุดในภาคใต้
เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นภูเขา ป่า ทุ่งนา และชายทะเล
อำเภอพิปูน อำเภอนพิตำนะครับที่เป็นภูเขาสูง
แล้วก็ สภาพภูมิประเทศเนี่ยมีโอกาสที่
ถ้าฝนตก ต่อเนื่องกันนานถึงจะไม่ตกหนักก็ตาม
แต่ว่าถ้าตกต่อเนื่องนานจะทำให้ดินอิ่มตัว
แล้วก็มีโอกาสที่จะพังทลายลงมาได้ครับ
ชายทะเลที่ยาวกว่า สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร มากที่สุดในประเทศ
จึงเสี่ยงกับคลื่นลมแรงซัดชายฝั่ง
โดยเฉพาะอำเภอหัวไซและปากพนัง

ซึ่งอยู่ในแนวระนาบเดียวกันกับแหลมยวน
และลักษณะพื้นที่แทบจะเท่ากับระดับน้ำทะเล
หากเกิดพายุคลื่นยักษ์หรือสตอมเสิร์ต
จะสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมาก
สถานีอุตุนิยมวิทยานครศรีธรรมราช
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด
เพื่อนำข้อมูลส่งต่อให้กับหน่วยงานป้องกัน
และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทุกวัน
หากอยู่ในช่วงมรสุมจะรายงานถี่ขึ้น
โดยดูภาพถ่ายจากศูนย์เรด้าอำเภอสถิงพระแบบเรียลไทม์
เพื่อจะได้แจ้งเตือนรับมือทันท่วงที
การดูแบบ real time ตรงนั้นเนี่ยผมจะอาศัยภาพถ่ายเรดาร์นะครับ
สามารถที่จะบอกลักษณะกลุ่มฝน
แนวการเดินทางของฝนหรือความหนักเบาของฝนเนี่ย
สามารถจะบอกได้หมดและระยะเวลาในการตกเนี่ยอีกนาน
หรือเท่าไหร่ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะบอกตรงนั้นได้ครับ
ผมก็จะส่งข่าวเพื่อกระจายข่าวต่างๆ
ไปสู่พี่น้องประชาชนไปสู่องค์กรต่างๆ

กลุ่มที่อยู่ในแถบภูเขา หรือองค์กรทางภาครัฐของเอกชนเนี่ย
ก็จะกระจายข่าวไปอย่างรวดเร็วอย่างนั้นครับ

มีศูนย์กลางในนครศรีธรรมราชเมื่อสองวันก่อน
โดยงานในพื้นที่ต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

คือหลังรับแจ้งจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ

มีทุกหมู่บ้านที่เป็นจุดเสี่ยงเฝ้าระวัง

การเตรียมความพร้อมของพี่น้องประชาชนในพื้นที่

สามารถที่จะช่วยเหลือกันเองได้ในระดับหนึ่งที่ดีเนี่ย

ให้สามารถที่จะลงไปช่วยเหลือได้ทันท่วงที

ที่การป้องกันและบรรเทาสาภัยนั้น

แม้จะมีจุดเสี่ยงภัยธรรมชาติมากเป็นอันดับต้น
แต่จุดอ่อนก็นำไปสู่การแก้ไขให้เข้มแข็ง
ที่นี่จึงมีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสามแห่ง
สถานีอุตุนิยมวิทยาสามแห่ง
มิสเตอร์เตือนภัยทุกหมู่บ้านที่เป็นจุดเสี่ยง

รวมถึงอบรมให้ความรู้ชาวบ้าน
เตรียมรับมือภัยในรูปแบบต่างอย่างต่อเนื่อง

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน